ไปดูกันที่อังกฤษบ้างนะคะ โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในอังกฤษ
ตอนนี้กำลังประกาศตามหาตุ๊กตาสุนัขตัวหนึ่งค่ะ
ซึ่งตุ๊กตาสุนัขตัวนี้นะคะได้ไปตะลุยในภารกิจ
ขึ้นไปท่องอวกาศเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็หายไปอย่างปริศนาค่ะ
ตอนนี้ทางโรงเรียนก็เลยประกาศว่าถ้าใครมีเบาะแสหรือว่าพบเจอนำมาส่งคืน

นี่คือเจ้าแซมตุ๊กตาสุนัขที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะอิจฉามันอยู่นะคะ
เพราะว่ามันได้ทำภารกิจพิเศษขึ้นไปตะลุยอวกาศ
สูงจากพื้นดินกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตร
เมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
โดยจากภาพของโรงเรียนประถมศึกษามอแคมเบเบคอมมูนิตี้ของอังกฤษ
เจ้าของโครงการนี้ก็จะเห็นค่ะว่าเจ้าตุ๊กตาสุนัขตัวนี้ลอยขึ้นไปสูง
จนเห็นทิวทัศน์ของชุมชน ไปจนถึงโลกจากมุมมองของอวกาศที่สวยงามด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเกิดปัญหาขึ้นค่ะ
เพราะว่าแม้ภารกิจตะลุยอวกาศของเจ้าแซมจะประสบความสำเร็จแล้ว
แต่ตัวเจ้าแซมหายไปอย่างปริศนานี่นะคะ ค่อยๆขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ลอยขึ้นมาจนถึงชั้นเมฆแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่นั้นหลังจากที่มันขึ้นไปบนอวกาศแล้วก็พบเพียงแค่กล้องและอุปกรณ์อื่นๆที่ติดตัวเจ้าแซมตกลงสู่พื้นโลกเท่านั้น
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าเจ้าแซมอาจจะหลุดออกจากอุปกรณ์เหล่านี้ไปตกอยู่ที่ไหนสักแห่ง
ก็เลยนำไปสู่การประกาศตามหาตัวเจ้าแซม ถ้าใครพบเห็นแล้วก็ส่งคืนให้ก็จะมีรางวัลพิเศษให้ด้วยค่ะ